ถูกครูภาษาไทยเขกหัวเป็นประจำเลย
แล้วพอผมตอบคำถามครูไม่ได้เกี่ยวกับที่ครูสอนภาษาไทย
ผมโดนฟาดสองวันติด

ก็ไปหาเด็กชายคนนี้ที่บ้านเลยน้อง

แล้วมีร่องรอยชัดมากนะเนี่ย

วันที่ทีมข่าวไปเจอคือน้องหยุดเรียนนะ

เพราะว่าพอเปิดเสื้อให้ดู
เป็นร่องรอยฟกช้ำอยู่กลางหลัง

นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะน้องนี้เจ็ดขวบเอง
เราให้นามสมมุติว่าน้องเอแล้วกันนะ

มีบาดแผลเป็นรอยฟกช้ำ

ผมก็เรียนภาษาไทย
กับครูภาษาไทยผู้หญิงนะ
เมื่อวันที่สิบสี่ตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ย
ครูก็ให้ผมไปหน้าห้องไปอ่านหนังสือสิ

ครูเอามือฟาดหลังวันนั้นวันที่สิบสี่ตุลาคมฟาดสามครั้งครับ
พอวันที่สิบห้าตุลาคมผมก็ยังไปเรียนดู
แล้วก็ครูก็นี่ให้ผมอ่านหนังสือบนกระดานดำ

ผมเนี่ยชี้ตัวหนังสืออะไรไม่ถูก
เจ็ดขวบอะเออผมก็ถูกฟาดหลังไปอีกสามที
เท่ากับสองวันติดเลยฮะ
คราวนี้รู้สึกปวดแสบปวดร้อนมาก
มันเหมือนโดนที่แบบรอยเดิมนะ

บอกว่าจะไม่ไปโรงเรียนอีกแล้วเพราะว่ากลัวครูตี
แถมก่อนหน้านี้ครูชอบเอากำปั้น
เคกหัวลงโทษผมเป็นประจำเลย

เอาผลการตรวจร่างกายจากโรงพยาบาลบ้านกรวด

เป็นรอยฟกช้ำแผ่นหลังนะฮะ
ทางโรงพยาบาลเขาก็ยืนยันมาแบบนี้นะครับ
ว่ามีรอยฟกช้ำนะครับ
โดยแม่บอกว่าตอนแรกที่ลูกชายมาบอก
ว่าไม่อยากไปโรงเรียนแม่ก็ไม่ได้คิดอะไรนะ

ก็ถูกครูตีเนี่ยก็เป็นเรื่องธรรมดาของเด็กนะฮะ

โอ้โหรอยมันช้ำใหญ่เลย

มันกว้างประมาณสัก สองถึงสาม นิ้วเลยนะ

ต้องเข้าไปแจ้งความที่สพบ้านกรวดเอาไว้เป็นหลักฐาน
คือตอนนี้สงสารลูกที่ไม่ได้ไปโรงเรียน
เวลากลางคืนนะลูกก็จะนอนละเมอ

กลัวเหมือนจะโดนใครมาทำร้าย

หลังจากนี้แม่บอกว่าคงจะให้ลูกย้ายโรงเรียนนะครับ
ล่าสุดผู้มนวยการโรงเรียนพาครูที่
เป็นครูสอนภาษาไทยมาขอโทษแม่เด็กที่บ้านแล้ว
แต่จากการสอบสวนครูในเบื้องต้น
ครูไม่ได้ยอมรับนะว่าทุบหลังเด็ก

หวังดีอยากให้เด็กอ่านออกเขียนได้

ต้องมาสืบต่ออีกว่ารอยฟกช้ำที่หลังของเด็กเกิดจากอะไร
ซึ่งผู้เป็นแม่ก็เชื่อว่าลูกไม่โกหกแน่

แต่ว่าที่มากไปกว่านั้นคือ การฝังใจของเด็ก
แต่ทีนี้ทางโรงเรียนต้องตรวจสอบต่อนะ